ทหารบุกจับบ่อนเฮียเสย
พนักงานแปดสิบเอ็ดคน

เงินสดกว่าล้านอุปกรณ์เพียบ
พนักงานเป็นต่างด้าวทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นการบุกจับชนิดที่ไม่มีใครหลุดรอดออกไปได้

ทหารกอรมนส่วนที่กำลังตำรวจโรงพักจราเข้น้อย
แล้วก็สตมนะครับตรวจคนเข้าเมืองกว่าห้าสิบนายเนี่ย
เข้าจับกลุ่มบ่อนการพนันในซอยลาดกระบัง ห้าสิบ

โดยบ่อนนี้เป็นโกดังสีขาว

อยู่หลังตลาดจินดามีการล็อกประตูจากด้านใน
เจ้าหน้าที่ต้องทำลายประตูเข้าไปนี่แหละครับ
ในช่วงจังหวะการทำลายประตูเข้าไป
แล้วไม่มีคนเปิดใช่ไหมต้องทำลายนะฮะ
พอเข้าไปได้พบตู้เกมตู้ม้าตู้ปลาตู้บอล

รวมถึงถ้วยไฮโลลูกเต๋าแล้วก็ตู้เซฟอีกสองใบ
พบพนักงานและก็นักเล่นการพนันอยู่บางส่วน
ด้านหลังมีประตูเชื่อมไปอีกห้องหนึ่ง
เจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไปอีกนะครับเป็นห้องโถงขนาดใหญ่
ก็ไปพบนักพนันจำนวนมากกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย
เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะวิ่งหนีออกประตูลับ

แต่เจ้าหน้าที่วิ่งต้อนจับมาได้ทั้งหมด
เพราะว่าเขาจะนำกำลังมาปิดล้อมแบบนี้เขาปิดทุกประตูแล้วนะครับ
งานนี้จับกลุ่มได้ แปดสิบเอ็ด คนนะครับเป็นคนต่างด้าว ยี่สิบห้า คน
แล้วก็เป็นคนไทย ห้าสิบหก คนนะครับ เป็นชาย เก้า คน หญิง สิบหก คนนะที่เป็นต่างด้าว
ส่วนคนไทย ห้าสิบหก คนเป็นชาย สามสิบ คน เป็นหญิงอีก ยี่สิบหก คน
พร้อมกับของกลางตู้เกม ยี่สิบสอง ตู้ไพ่ เก้าร้อย สำรับ
ถ้วยไฮโล สิบเอ็ด ถ้วย ลูกไฮโลอีก ยี่สิบแปด ลูก
แล้วก็ฝาไฮโลอีกแปดฝาวิทยุสื่อสารต่าง
เซฟสองตู้แล้วก็ตู้เก็บเงินสีขาวอีกหนึ่งตู้
โทรศัพท์มือถืออีกหกสิบเก้าเครื่องนะคุณทีวีสิบหกเครื่อง
เงินสดอีกประมาณหนึ่งล้านบาท
ยังไม่มีใครรับเป็นเจ้าของ
แต่จากการสืบสวนพบว่าเจ้าของก็คือเฮียเสย

ซึ่งจะได้สืบสวนถึงเจ้าของบ่อนที่แท้จริงต่อไป
ส่วนการดำเนินคดีจะแบ่งเป็นสองส่วนครับ

คือเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต

และเป็นต่างด้าวอยู่ในราชนาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต

ถูกแจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนัน
เอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
นำตัวส่งโรงพักจราเข้น้อย

ก็ถือว่าเป็นการจับการพนันแล้วก็จับคนได้กลุ่มใหญ่เลย